กรานนะในกรุงเทพก็มีการจัดงานหลายที่
ต่างจังหวัดเองก็จัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการ

คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่เขาก็มีเล่นน้ำสงกรานกันเหมือนกันนะคุณชนะ
แล้วอย่างคุณชนะคุณอยากไปสาดน้ำใส่ใคร
โอ้ผมเนี่ยนะครับอยากจะสาดน้ำใส่คุณแม่

รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีดีที่เราทำสืบทอดกันมานะคะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะอยากสาดน้ำให้ใครแล้วอยากรู้ไหมว่า
คุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าชาวบ้านเนี่ย
เขาอยากสาดน้ำใส่ใครมากที่สุด

สาดใส่แม่ค่ะเพราะไม่กล้าเขินไม่กล้ารดน้ำดำหัว

คือเขาใช้งานผมหนักมากเลยครับ
คืออยากสาดน้ำเขาให้เขาใจเย็นลงนะครับ
อยากสาดน้ำใส่อาจารย์ค่ะ
เขาจะได้ใจเย็นๆสั่งงานหนูน้อยๆค่ะ
งกรานต์ปีนี้อยากสาดน้ำใส่น้องสาวค่ะ
ช่วงนี้ดูร้อนแรงเกินไป
อยากสาดใส่ลูกค้าครับเพราะแดดมันร้อนมาก

อยากสาดน้ำให้กับผู้สูงอายุครับ
เพราะว่าผู้สูงอายุมีบุญคุณต่อเราครับ
ก็อยากใส่สาวที่สวยครับคนสวยอย่างนี้
อยากสาดน้ำใส่พี่แดนวรเวทค่ะ

พ่อชอบอารมณ์ร้อนร้อนร้อน

อยากสาดใส่พิธีกรตลอดข่าวทั้งสามคนเลยค่ะ
อยากสาดใส่น้องใบตองตลอดข่าวครับน่ารักดีครับผม

อยากสาดใส่แฟน เพราะเคยสาดใส่แฟนคนอื่นแล้วโดนต่อยครับ
โอ้โหหลากหลายความคิดค่ะแต่ละคน
ก็อยากสาดน้ำคนนั้นคนนี้ที่แตกต่างกันออกไป
คุณผู้ชมก็เหมือนกันส่งมาพูดคุยกันเยอะมากเลย
อยากสาดน้ำใส่ใครรวมไปถึงมีอยากสาดใส่เราสองคนด้วยนะ
หลักเลยนะแหมอยากจะสาดน้ำใส่น้องใบตอง
โอ้โหผมขอเลยนะครับว่าขอให้เป็นแบบว่าหนักเลยฉีดฟู
เอาเป็นถังดับเพลิง อารมณ์แบบนั้นเลย
โอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพ จะต้องยืนรับน้ำท่านี้ เออเอาเนี่ย
น้องใบตองนะเขาชอบเล่นน้ำ
คือจริงคุณรู้ได้ไงเนี่ยดิฉันชอบเล่นน้ำ คุณรู้ได้ไง
เอ้าโดนน้ำแล้วมันแบบว่าสบายจิตสบายใจ
ช่วงนี้ฉันก็ไม่ชอบเล่นน้ำนะกลัวน้ำ

ไม่หายสิก็คุณมากัดซ้ำ เป็นโรคพิษสุนั
ไม่เกี่ยวเราสองคนไม่ได้เป็นโรคกลัวน้ำ
ถ้าเจอเราที่ไหนก็ สาดน้ำได้